ว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีผลบังคับใช้
ก็จะทำให้กรกตชุดปัจจุบันต้องสิ้นสภาพ
แต่ว่ายังคงต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับ
กว่าจะมีกรกตชุดใหม่มาทำหน้าที่แทน
ไทยรัฐจอบประเด็นจะพาคุณผู้ชมไปตรวจเส้นทาง
การได้มาซึ่งกกตชุดใหม่จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ทันทีที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งมีผลบังคับใช้ในวันนี้

ก้าวเข้าสู่กระบวนการสัญหากรกตชุดใหม่
ที่ได้แบ่งออกเป็น สี่ ช่วงคือ
ช่วงที่ หนึ่ง การตั้งคณะกรรมการสัญหาตามองค์ประกอบของรัฐธรรมนูญ
ซึ่งที่ผ่านมาถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า
กำหนดสเปคของผู้ที่จะมาเป็นกรรมการสัญหาในระดับมหาเทพ
อาจทำให้กระบวนการในการได้มาเป็นไปอย่างยากลำบาก
เมื่อได้คณะกรรมการสัญหาแล้วจะเปิดรับสมัคร
และทาบทามบุคคลที่มีความเหมาะสมเข้ารับการสัญหาเป็นกกต.
จำนวนห้าคนจากเจ็ดคน
โดยอีกสองคนที่เหลือมีที่มาจากสัดส่วนของที่ประชุมใหญ่ของสารดีกา
ที่จะคัดเลือกผู้มีความเหมาะสม
เมื่อได้ครบเจ็ดคนกรรมการสัญหาจะส่งรายชื่อต่อไป
ให้ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติพิจารณา
ซึ่งกระบวนการสัญหาทั้งหมดนี้จะต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน เก้าสิบ วัน
หรือวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพัน
รายชื่อผู้ได้รับการสัญหาทั้งเจ็ดคน
จะต้องถึงมือสนช.
ช่วงที่สองคือขั้นตอนที่สนช.
จะนำรายชื่อมาพิจารณา
โดยตั้งกรรมาธิการขึ้นมาตรวจสอบประวัติ
รวมถึงเชิญผู้ได้รับการสัญหาเข้าแสดงวิสัยทัศน์
และเปิดโอกาสให้ประชาชนส่งข้อมูลเกี่ยวกับผู้ได้รับการสัญหา

ก่อนที่จะเสนอชื่อให้ที่ประชุมสนชเห็นชอบ
โดยกระบวนการนี้จะใช้เวลา สี่สิบห้า วัน

เมื่อสนชลงมติเห็นชอบ

จะต้องลาออกจากการทำงานทุกประเภทภายใน สิบห้า วัน

ส่งให้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
และช่วงสุดท้ายคือขั้นตอนของการทูลกล้าวทูลกระหม่อม
ถวายเพื่อทรงลงพระปรมาพิไทย
และรอการโปรดก้าวโปรดกระหม่อมลงมา
หากขั้นตอนและกระบวนการทั้งหมดเป็นไปแบบปกติ
โรคแทรกซ้อนนั่นหมายความว่า
ระยะเวลา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วันนับจากนี้
หรือกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนมีนาคมปีหน้า
จะได้กรกตชุดที่ห้ามาทำหน้าที่แทนกรกตชุดเดิม
แต่ถ้าว่าหากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างทาง
เช่น สนชไม่เห็นชอบกับรายชื่อที่คณะกรรมการสัญหาชงมา
เท่ากับว่ากระบวนการสัญหาจะต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่
และไม่สามารถหลีกเลี่ยงกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
กับกรอบเวลาของการสัญหาได้
โดยจะต้องขยายเวลาเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัน
ต่อหนึ่งรอบของการสัญหา
แต่กระนั้นกรกตอย่างนายสมชัยศรีสุธิยากรยืนยันว่า
จะไม่กระทบกับกรอบเวลาการเลือกตั้งที่จะต้องจัดขึ้นภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
หลังจากกฎหมายลูกที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งประกาศใช้ครบทั้งหมด สี่ ฉบับ
แม้ว่าในขณะนั้นยังไม่มีกรกตชุดใหม่ก็ตาม
การเลือกตั้งก็จะต้องเดินหน้าต่อไปตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้
แต่หน้าที่จัดการเลือกตั้งก็จะเป็นของกรกตชุดนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน